เริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ
ในช่วงนัดกลางสัปดาห์เมื่อวานเตะกันก่อนที่จะหยุดในช่วงสงกรานนะครับ
แล้วก็ฟอร์มยอดเยี่ยมจริงสำหรับทางบุรีรำ

สุดท้ายแล้วการแก้เกมในช่วงครึ่งหลังนั้นก็ทำให้บุรีรำสามารถยึดจ่าฝูงได้ต่อไปครับ
เจอกับการท่าเรือนะครับสำหรับบุรีรัมย์
เปิดสนามช้างอาริน่านะครับ
ก็เป็นเกมการแข่งขันบิ๊กแมชสำหรับหัวตารางนะครับ
นัดที่สิบของฤดูการในโตต้าไทยลีก
ประกรณ์ได้บอลไหลคืนกลับมา
นิติพงศ์เปิดเข้าไปตำแหน่งของนูรูนครับ

ไม่ได้กระโดดสูงอะไรมากครับเพราะว่าตัวเล็กครับ
จะเล่นลูกกลางอากาศอีกคนลำบากแต่ตำแหน่งการเปิดดีครับ
ศาสลักคนประกบก็รูปร่างพอกันด้วยครับ

ต่อเกมดิโอโก้เลือกมุมเลยครับ

เสียในช่วงสิบสามนาทีแรกแต่ว่าก็ได้คืนไม่ช้าจนเกินไปครับ

ศาสลักเปิดเข้าไปให้กับทางอาเดสตูเยส
และนาทีสุดท้ายปิดกล่องจากทางเอ็ดการ์บรูโน่ครับ
ยิงง่ายๆยัดเข้าไปครับก่อนนี้ก็มีโอกาสหลายครั้งเหมือนกัน
บุรีรำชนะ สามหนึ่ง ครับเก็บสามแต้มทุกนัดที่ลงเล่นในบ้านหกนัด
ณขณะนี้นะครับมียี่สิบหกคะแนนนำเป็นจ่าฝูงต่อ
ส่วนการท่าเรือแพ้สามนัดติดต่อกันหล่นไปอยู่ที่แปดแล้วครับ